ประเด็นนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งรายละเอียดคงจะตามมา
ในสถานการณ์ทั่วๆไปที่เกิดขึ้น
ที่คุณสืบสกุลบอกเมื่อสักครู่
ก็คือการประชุมของกรรมการองค์การอนามัยโลก

ถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็ประมาณตีหนึ่งตีสองเมื่อคืนนี้
ประชุมเสร็จเขาก็ประกาศเป็นวาระฉุกเฉิน
นานาชาติวาระฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุข
หลังจากอั้นมาแล้วในการประชุมสองครั้งที่ผ่านมา
คือจริงๆเขาจะประกาศแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วล่ะ
แต่ว่าเนื่องจากเห็นว่าขอดูให้มันชัดก่อน
เดี๋ยวประกาศเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันก็ยิ่งไปซ้ำเติมสถานการณ์
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาอั้นไม่อยู่
พอเห็นอะไรต่ออะไรแล้วเขาก็ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉิน
ภาวะฉุกเฉินแบบนี้แปลว่าอะไร
แปลว่า ทุกประเทศทั่วโลกที่เป็นสมาชิก
จะต้องมีมาตรการเข้มข้น
เขาจะมีมาตรการเขาจะมีรูปแบบต่าง
ที่องค์การอนามัยโลกเป็นผู้กำหนดร่วมกับประเทศนั้นประเทศนี้ในทางด้านการแพทย์ทางด้านการสาธารณสุข
ฉะนั้นก็แปลว่า ตอนนี้ประกาศแล้ว
เหตุผลที่ประกาศเพราะว่า มันมีการระบาด
จากคนสู่คนเกิดขึ้น
พอเกิดจากการระบาดจากคนสู่คนเกิดขึ้น

คนสู่คนที่พบล่าสุดก็คือที่ชิคาโก
มี เมียเดินทางมาจากจีน
แล้วก็เอาเชื้อมาแล้วก็มาติดที่ผัวด้วย
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการระบาดจากคนสู่คน
นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่องค์การอนามัยโลก
ต้องประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินนานาชาติ
สอง เรื่องสถานการณ์ในจีน
พบผู้ติดเชื้อในทิเบตเพิ่มขึ้นมาแล้วหนึ่งคน
ที่จริงพบเชื้อหนึ่งคนเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรมากหรอก
แต่มันมีความหมายว่าตอนนี้ทุกมณฑลของจีน
มีคนติดเชื้อนี้หมดแล้วเพราะเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ย
ทิเบตยังไม่มีคนติดเชื้อก็ยังบอกได้ว่าทุกมณฑลยังติดไม่หมด
คราวนี้ติดหมดแล้ว ถัดมาก็คือ ตัวเลขคนตายคนติดเชื้อ
ตัวเลขคนตายต้องอัปเดตกันเป็นระยะระยะ
ถ้าดูจากหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าเนี่ย
เกือบทุกฉบับ ยังบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่จีนตายไม่หยุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบศพ
แต่ว่าตัวเลขล่าสุดเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
ตัวเลขที่เพิ่มเติมล่าสุดคือ สองร้อยสิบสาม คน สองร้อยสิบสาม คน
ผมบอกอีกทีนี่เป็นตัวเลขเมื่อวานซืนนะ
ของเมื่อวานเนี่ยยังรายงานมาไม่ไม่
ทั่ว ต้องมารวบกันอีกทีหนึ่ง
ตัวเลขคนติดเชื้อเมื่อคืนอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสามสิบห้า ราย

มีผู้ที่ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อเกือบหมื่นราย
ถัดมา ประเทศล่าสุดอีกหนึ่งประเทศที่พบผู้ติดเชื้อ คืออินเดียครับ
เป็นนักศึกษามาจากอู่ฮั่น เพียงหนึ่งคน แต่ทำไมเขาห่วงกัน
พูดกันตรงๆก็คือระบบสาธารณสุขของอินเดีย ยังไม่เข้มแข็ง
ยังมีปัญหา ระบบการป้องกันการระบาด จะมีปัญหา
ฉะนั้นแม้คนเดียว แต่อย่าลืมว่าอินเดียมีประชากร หนึ่งพันสามร้อย คน และอยู่กันแออัดมาก
ท่านก็รู้ ฉะนั้นการที่ไปติดอินเดียหนึ่งคน ก็มีความเป็นห่วงว่า สถานการณ์ในอินเดียมันจะแพร่ขยายยังไง
ระบบสาธารณสุขเขาสามารถป้องกันไหม เอาอยู่ไหม
กลับมาที่บ้านเรา บ้านเรา ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังนิ่งอยู่ที่ สิบสี่ ราย
แต่ว่าที่รักษาหายไปแล้วหก แล้วยังอยู่โรงพยาบาลแปดเนี่ย
ตัวเลขล่าสุดกลายเป็นว่าเจ็ดต่อเจ็ดเท่ากัน
รักษาหายเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรายเป็นเจ็ด แล้วยังอยู่ในการดูแลของหมอ อย่างใกล้ชิดอีกเจ็ด
มีคนที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวังสองร้อยกว่าคนในบ้านเรา
ฉะนั้นถ้าดูตามนี้ดูตัวเลขที่นิ่งอยู่ระหว่างตัวเลขผู้ป่วย
การดูแลเพิ่มภูมิต้านทานแล้วกลับออกไปได้ครึ่งต่อครึ่งเจ็ดต่อเจ็ด
แปลว่าระบบการรับมือของกระทรวงสาธารณสุขเรามีประสิทธิภาพ
แม้กระทั่ง คนจีนเนี่ยที่มาติด ติดเชื้อ แล้วเราดูแลจนหายเขากลับไป
เขาไปให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ในต่างประเทศ ทำให้เรา ยืดอกได้เลย

เขาบอกช่วงระยะเวลาที่เขาโดนกักตัวส่งไปโรงพยาบาล ไปดูแล
ทุกอย่างเขาได้รับการปฏิบัติอย่างดียิ่ง
เขาได้รับการดูแลอย่างดียิ่งอย่างใกล้ชิด
อันนี้ก็ ก็ถือว่าในเชิงประชาสัมพันธ์เนี่ย
ทำให้ทั่วโลกได้รู้ว่าเรากระบวนการสาธารณสุขของเราเนี่ย

แล้ววันนี้ พอ องค์การอนามัยโลกประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินนานาชาติอย่างนี้
กรรมการของเราชุดหนึ่งที่นายกตั้งขึ้น
แล้วมี คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธาน
วันนี้ก็จะประชุมกันครับช่วงบ่าย
จะประชุมกัน เพื่อจะตอกย้ำความพร้อมในการเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่ง
ว่าเมื่อองค์การอนามัยโลกประกาศอย่างนี้ เราควรจะเข้มเพิ่มเติมยังไง
ส่วน ประเด็นที่ห้าประเด็นที่หกตามมาการปล่อยข่าวลวง
แล้วก็ส่งข่าวโดยไม่รู้ว่าเท็จหรือจริงเนี่ยออกฤทธิ์แล้วครับ
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีพุทธิพงศ์ปุณกัน รัฐมนตรีกระทรวงดีอี
ร่วมกับตำรวจปราบปรามอาชญากรรม ทางเทคโนโลยี ไปเอาตัวคนมาสองคน
มาดำเนินคดี แล้ว แล้วแถลงข่าวด้วย คนหนึ่งเนี่ยไปโพสต์ว่า
พบผู้ติดเชื้อที่พัทยา อันนี้ก็ไม่จริง
คนที่สองไปโพสต์ว่า ไปโพสต์ให้เห็นคนที่ เดินเดินอยู่แล้วเป็นลมล้มตึงลงไป
บอกว่านั่นมาจากการติดเชื้อ ทั้งสองเรื่องนี้ไม่จริง
ผมเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการคิดขึ้นมาเอง แต่คงได้ข้อมูลจากใครมา
เพื่อนบอกมา แล้วก็ ก็ส่งเข้าไปในไลน์เพื่อบอกเพื่อน
แล้วพอส่งเข้าไปในไลน์คนที่ได้รับไลน์โดยเฉพาะไลน์กลุ่ม
ที่มีอยู่ในไลน์เป็นร้อยๆเนี่ยส่งเข้าไปก็แพร่กันไปหมด
อันนี้มีความผิด ต้องถูกดำเนินคดี
ฉะนั้นดูแล้วเป็นอุทาหรณ์ไว้นะครับอย่าทำ อย่าทำ
แม้กระทั่ง ที่โพสต์ไปว่ามีคนติดเชื้อ แล้วไปตายที่เชียงใหม่
อันนั้นก็ข่าวปลอม ข่าวปลอมเพราะได้รับการยืนยันว่า
ตายจริงฮะแต่ไม่ได้ตายเพราะการติดเชื้อ ตายเพราะสาเหตุอื่น
รัฐมนตรีอนุทินยืนยันว่าไม่มี เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรียืนยันบอก
ไวรัสเนี่ย ไม่น่ากลัวเท่ากับ Wi-Fi
ไวไฟ ก็คือการส่งข่าวโดยไม่รู้ว่าไหนจริงหรือไม่จริง
ถัดมามาดูเรื่องคนไทยนักศึกษาไทยที่ตกค้างอยู่ในอู่ฮั่น
ล่าสุดสถานทูตไทยกรุงปักกิ่ง บอกว่าได้ติดต่อดูแลให้ความช่วยเหลือ
อย่างต่อเนื่องแล้ว ยอดตัวเลขนักศึกษาไทยที่อยู่ที่นั่นเนี่ย
ห้าสิบเก้า คน แล้วตอนนี้เรารอว่าทางการจีน
จะอนุญาตให้เราไปขนคนกลับมาเมื่อไหร่เราก็พร้อม เราก็พร้อม
อย่าลืมนะครับว่าอูฮั่นเนี่ยเป็นเมืองการศึกษาเมืองมหาวิทยาลัย
เยอะไปหมดเลยอยู่ที่นั่น ถัดมาเรื่องการเตรียมรับมือการตื่นตัว
การมาเที่ยวเมืองไทย คุณอนุทินบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เครื่องบินลงมาหนึ่งเครื่องหนึ่งไฟล์ท จะมีคนจีนประมาณสองร้อยคน
ถ้ามาจากจีนนะ แต่ว่าตอนนี้ไปดูเมื่อวาน
ลงมาหนึ่งเครื่องหนึ่งไฟล์ท มีคนจีนประมาณยี่สิบคน
ฉะนั้นหายไปเยอะ ส่วนเรื่องมาตรการยกเลิก
วีซ่าแบบ วี โอ เอ คือประเภทที่ว่า มาจากต้นทาง
ไม่ต้องขอวีซ่ามาถึงบ้านเราตอกวีซ่าให้เนี่ย
เมษานี้ จะต้องดูกันอีกทีนึงว่าควรจะยกเลิก
หรือไม่ยกเลิกหรือจะต่อเนื่องเพราะคนในวงการท่องเที่ยว
เขาก็ เขาก็เป็นห่วงเรื่องนี้มาก
ถัดมาตัวเลขชาวอูฮันที่ตกค้างในไทย
ที่โพสต์กันบอกว่าโอ้ยตกค้างกันอยู่ไม่รู้ตั้ง
เป็นแสนแสนเป็นล้านเนี่ยไม่จริง
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงบอกเมื่อวาน
เขาเป็นผู้บัญชาการตม ค้างอยู่เพียงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน
คนนี้มีข้อมูลหมดว่าอยู่ที่ไหนยังไง
ถัดมาข่าวดีจากวงการแพทย์ เมื่อกี้ที่คุณน้ำแข็งเกริ่นมาว่า
ที่ออสเตรเลียแต่จริงๆแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
นี่ถ้าดูหัวข่าวนี้สอพ้นวิกฤตนักวิจัยจีน
พบแล้วยาต้านไวรัส โรคโคโรนา อันนี้เนี่ย ก็เป็นความหวัง
รอว่าเมื่อไหร่เป็นเป็นที่รับรองเรียบร้อย
ก็จะ ก็ก็จะสบายใจขึ้นสุดท้าย เมื่อสองวันที่ผ่านมา
แฟนรายการที่อยู่ภูเก็ตเป็นเจ้าของโรงแรม
บอกว่าตอนนี้ยอดจองจากจีนหายไปหมดเลย
รัฐบาลจะเยียวยาได้ยังไง

รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังโดยธนาคารแห่งประเทศไทย
โดยธนาคารต่างๆเขาบอกว่า
ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบธุรกิจโรงแรมธุรกิจรถทัวร์ธุรกิจรถเช่า
ธุรกิจอะไรซึ่งคุณจะต้องผ่อน

แล้วตอนนี้ไม่มีรายได้จะเอาอะไรผ่อน
เขาจะมีมาตรการผ่อนปลนให้
เรื่องเงินต้นเรื่องดอกไปติดต่อเราเองครับ
ตอนนี้มาตรการออกมาแล้วทั้งหมดนี้คือ
ภาพรวมโดยทั่วไปของไวรัสอู่ฮั่น
แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะมีรายละเอียดเรื่องนี้ตามมาครับ